ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ทั้งในตัวเมืองนะคะในตัวเมืองก็หนักนะคะ

ชาวบ้านที่ดอยปุยบอกว่าพายุลูกเห็บกระหน่ำแบบนี้
รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี

เนี่ยค่ะขาวโพลนไปหมด เลย เป็น พระแน่
บ้านเรือนประชาชนรถยนต์อะไรเนี่ยมันพังเสียหาย
เสาไฟอะไรก็ล้มนะคะไฟดับด้วย
ผลกระทบเกิดกับผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำปิงด้วยค่ะ
เป็นแหล่งเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังแหล่งใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่
เลี้ยงปลากระชังกว่าห้าสิบรายมีกระชังมากกว่า สองพัน บ่อ
ได้รับผลกระทบปลาทับทิมตายไปสามแสนกว่าตัว
ชาวบ้านที่ตำบลขุนคงอำเภอหางดงต้องเอาปลาทับทิมที่น็อกน้ำตาย
เอามาขายราคาถูกอะค่ะกิโลละยี่สิบอะไรแบบนี้ขอแค่ทุนคืน
บางรายแจกฟรีเลยเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะเอาไปทำปุ๋ยหมัก
ใช่ส่วนที่เหลือก็ฝังดินไป
มีสี่อำเภอสิบเจ็ดตำบลที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
เกือบเจ็ดร้อยหลังคาเรือน ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
อันนี้หนักสุดเลย ไม่มีไฟฟ้าใช้ ฮะ
ขณะที่กองทัพอากาศครับร่วมปฏิบัติการบินยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ
ร่วมกันกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะฮะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่ถ่ายมาจากในห้องเครื่องบินเลยนะครับ
เขายิงเพื่อยับยั้งลูกเห็บในพื้นที่เชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนครับ
เป็นสารฝนหลวงไปสลายหยดน้ำที่จะจับตัวเป็นก้อนแข็งเป็นลูกเห็บ
ให้ตกลงมาเป็นเม็ดฝนเม็ดเล็กๆแทนลดความเสียหาย
แต่ปฏิบัติการนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับพี่มิ้วและคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าต้องบินพุ่งเข้าไปยิงพลุในเมฆ
ปกติแล้วเนี่ยจะเสี่ยงกว่าการบินแบบทั่วๆไปนะฮะอ้าว
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ
ได้เกิดพายุฝนแล้วก็พายุลูกเห็บนะครับ

ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะ แรงมากนะฮะ
กลับสู่เมืองล่างครูซ่วนใคร
เดินตรงพาชนิดหน้า

โปรดติดตามตอนต่อไป